ต่อเนื่องเลยนะคะกับเหตุการณ์พบโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ
เป็นแบบนี้ใครก็ตกใจนะคะคนงานคนหนึ่งค่ะ
กำลังจะลงไปบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำ
เพราะไปเจอโครงกระดูกของมนุษย์ตกใจตอนแรกคิดว่า
ไปดูใกล้ไม่ใช่เป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำ
พบว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธรเนี่ยค่ะ
มีโครงกระดูกมนุษย์จำนวนหลายชิ้น
กองอยู่ตามซอกหินแล้วไปพบเงินเหรียญตกอยู่จำนวนหนึ่งด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยเก็บใส่ผ้าขาวไว้
นะคะแล้วก็ต้องมีการส่งตรวจสอบต่อไป
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับนายสุภศักดิ

เป็นคนงานเรียงหินขอบอ่างเล่าบอกว่า
ขณะที่กำลังทำงานอยู่เกิดปวดปัสสาวะ
ก็เลยลงเดินลงเดินลงไปที่ขอบอ่าง
ก็เหลือไปเห็นกองกระดูกตอนแรกคิดว่าเป็นกระดูกสุนัข

ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาบนขอบอ่าง
แล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะต้องไปตรวจสอบต่อนะคะว่าเป็นของใครยังไงนะคะ